คนในวงการบันเทิงเนี่ยตอนนี้นะคะมีลูกแล้วก็ลูกอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักเลยทีเดียวนะ
ก็เป็นธรรมดาที่จะอดภาคภูมิใจไม่ได้
ถ้าเกิดว่าลูกเราทำอะไรที่มันแหมเป็นปลื้มสุดเลย
และครอบครัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นลูกไม้ใต้ต้นจริง
ครอบครัวของพี่เวย์กับพี่นานาถูกไหมคุณ

ต้องแล้วคือมันเป็นเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
ที่น้องบีน่ากับน้องบุ๊กลินวัยห้าขวบเนี่ยเขาขึ้นโชว์ร้องเพลงแล้วก็ตีกลองบนเวทีคอนเสิร์ต
พ่อเวย์แล้วก็วงไทเทเนียมงานนี้นะคะคุณพ่อสุดหล่อก็เผยความรู้สึกกับบันเทิงไทยรัฐ
รวมไปถึงเผยเรื่องที่มีการแบบพูดถึงวง
นเอกเกรดเอสมัย ยี่สิบสาม ปีก่อนนะ
คุณ คือพี่เวย์เป็นหนึ่งในแปดสมาชิกวงนี้ นานมาก

อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้ติดต่อกันอยู่หรือเปล่า
แล้วก็มีโอกาสที่จะคัมแบ็คกลับมารวมตัวกันหรือเปล่า

ยี่สิบ ยี่สิบสามปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วอยู่ในวงชีเน่เกรดเอ
วันใช่ไหมคะกลับมาแบบเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบ ยี่สิบสี่ ปี
รวมกันเหรอครับบนเวทีเหรอครับ

อันนั้นมันอาจจะ ยากนิดนึงครับกว่าจะรวมตัว ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติไม่ได้ทำไทเทแล้วมันก็อาจจะมีสิทธิ์
แต่ว่าเพราะเอิญอยู่ไทยเทครับ

เพราะว่าพี่เวย์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้มีวงไทยเทแล้วนะคะ
ส่วนคุณแม่นานาเรบินาก็ปลื้มมากบ่อน้ำตาแตกเลย
เห็นลูกชายอย่างน้องบุ๊กลินเนี่ยขึ้นเวทีโชว์ความสามารถตีกลองได้แบบ

ขวบเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เผยถึงความตั้งใจของลูกให้บันเทิงไทยรัฐได้ฟังกันด้วยความภูมิใจสุดค่ะ
อยู่เขาก็เหมือนดูอะไรในทีวีหรืออะไรสักอย่างแล้วเขาก็มาบอกว่าเขาอยากเรียนตีกอง
เราก็จะพูดกับเขาว่าเงินทองมีความหมายนะลูกและมีคุณค่านะ
ไม่ใช่จะเรียนอะไรก็เรียนแล้วก็ทิ้งไม่ได้เขาต้องเรียนจนจบ
ปรากฏเฮ้ยกบหนึ่งคอร์สสองคอร์สสามคอร์สไปพอไปนิวยอร์กก็แบบขอเรียนตีกลองอีกไปร้านตีกลอง
คือเขาก็เหมือนแบบอินพ่อเขาก็จะแบบขอให้ดีที่สุดก่อนแล้วค่อยโชว์
คือพ่อเขาเหมือนแบบอยากให้ดีที่สุดตัวเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ต้องฝึกฝนมากขึ้น